เปิดปากกับภาคภูมิ หนูร้องไห้อยู่เหรอเนี่ย เออเดี๋ยวไม่ได้ร้อง ทำไมหนู
ไปนะลูก หนูไม่รู้ เออ หนู หนูบอกนะใจเย็นๆนะ พ่อเป็นไงบ้างเนี่ย ก็สุดๆเลยลูก ไม่ต้องกลัวลูกไม่
ไม่ใช่ลูก เออลื้อลื้อเฉยๆเลยไม่ต้องไม่ต้องลูกโอเค ไม่มีใครทำอะไรหนูได้อะ หนูเลือก ทางผิดเอง ได้ ไม่อยากกลับอย่างปลอดภัยอะค่ะเพราะเราไม่รู้ว่าตอนที่เขาติดต่อหนูครั้งสุดท้ายเนี่ย
เขาโทรมาร้องไห้เหมือนกลัวอะไรเนี่ยหกนาทีเขาเอาแต่ร้องไห้
แล้วพยายามบอกว่าอย่าตามหาจะไม่เดี๋ยวหนูจะกลับเอง
แล้วไม่ต้องตามหาแล้วก็โทรไม่ได้วางสายแล้ว
เน็ตตัดไปค่ะแต่ตอนนี้ก็อยากให้กลับมาอย่างปลอดภัย
เพราะคนทางบ้านเขากินไม่ได้นอนไม่หลับกันแล้วค่ะ
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
วันนี้เราจะช่วยกันตามหาเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีนะครับ
น้องอยู่ที่จังหวัดชายนาฏนะครับบ้านอยู่ที่อำเภอเมือง
น้องตุ๊กตาหายไปจากบ้าน
ตั้งแต่บ่ายวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
ถ้าจะนับวันวันนี้ก็วันที่สี่แล้วนะฮะ
มีโทรกลับมาหาน้าสาวอยู่สองครั้ง
แต่ ทางครอบครัวเนี่ยเป็นห่วงมาก
เพราะแน่นอนว่าน้องถูกผู้ชายคนหนึ่ง
หลอกลวงน้องไปแล้วก็พาน้องเนี่ยหายไปสี่วันแล้ว
ตอนที่โทรกลับมาหาน้าสาว ลักษณะก็สะอื้นเหมือนร้องไห้
แต่ไม่บอกอะไรมากไปกว่านี้
จนถึงณขณะนี้ก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน

จะได้เป็นเบาะแสในการติดตามแล้วก็ช่วยเหลือกัน
น้าสาวของน้องตุ๊กตานะฮะชื่อคุณกิ๊ก
ไปขอความช่วยเหลือจากหมอปลามือปราบสัมภเวสีด้วย
เมื่อวานหมอปลาแล้วก็คุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลา

ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปด้วยคุณตินะครับ
วันนี้ล่าสุดจะเป็นอย่างไรกันบ้าง

น้าสาวของน้องตุ๊กตาอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิ
รวมทั้งหมอปลามือปราบสัมภเวษีด้วยนะฮะ

สวัสดีครับสวัสดีน้องกิ๊กนะฮะ
ก่อนอื่นนี่ ต้องต้องคงต้องถามต้องคุยกันก่อนว่า

แต่ก่อนจะพูดในรายการอะ
ผมต้องขอขอบคุณสปออินบุรีพี่

แต่ท่านเมตตาช่วยเราทุกอย่าง
เราสงสัยจุดไหนท่านพาไปหมดเลยตำรวจชุดนี้
คือ หลังจากผมไปรับ พยานที่เป็นคนส่งน้องไปที่

ก็ถ้าเขาไม่แจ้งผมอะ แล้วไปแจ้งคุณวันนั้นอะ
คุณทำอะไรให้เขาแค่เนี้ยคุณทำอะไรให้ให้เขาผมถามคุณบอกเขา
ว่า เด็กมันหายเดี๋ยวมันก็กลับ นี่หรือคนที่กินภาษีประชาชนผม
บอกว่าผมไม่มีเงินเดือนผมไม่มีเงินเดือนนะตำรวจฟังนะฮะ
หมอปลาไม่มีเงินเดือนแต่ผมว่าผมช่วยคนอะมากกว่า
ใส่เลยนะใส่เ ดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใจเย็นอะเดี๋ยวคือยังไงหมายถึงว่า เอาผม คือ
ไล่ผมไล่ตรงนี้ก่อน เหตุการณ์เนี้ยณขณะนี้เรื่องของน้อง
ตุ๊กตาเนี่ยมันคาบเกี่ยวสามท้องที่ ใช่ไหม บ้านของน้องอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นน้าสาวก็คือน้องกิ๊กค่ะ
เวลาตอนที่หลานหายตัวไปเนี่ยแล้วรู้ว่าไปกับผู้ชายคนนั้นที่มารับไป
เพราะว่าเพื่อนพาไปไปส่งขึ้นรถเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะ

ก็เป็นการลงบันทึกประจำวันเหมือนกับแจ้งเป็นหลักฐาน ใช่ไหม ใช่ค่ะ
แต่จุดที่น้องขึ้นรถไปกับเขาอยู่ที่อินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี ใช่

ก็เลยต้องไปให้บันทึกไว้ก่อน เพื่อเพื่อเป็นหลักฐานมากให้มากกว่านี้มากกว่าวันแรก ใช่ค่ะ เป็นบันทึกเพิ่มเติม ก็ยังไม่ได้แจ้งความเรื่องคนหายเพราะมันยังไม่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือยังไงหมอปลาหรือว่า เขาเขาเขาไม่รับไม่ใช่เหรอให้แค่บันทึกไม่เหรอ ใช่บันทึกไว้ก่อนค่ะเพราะว่าเขตเขาทำการไม่ได้เขาบอกให้หนู

ไปหาหมอปลาฮะ หนูติดต่อเขาไปแค่วันเดียวเองค่ะ ติดต่อวันไหนเอ่ย
อ่าติดต่อคืนที่น้องหายค่ะ คืนวันศุกร์เลย คือเขาติดต่อผมเนี่ยอ่า
ผมก็มันเพิ่งหายใช่ไหมพี่ภาคภูมิผมก็อ่านเดี๋ยวรอดูก่อน
แล้วพอดีเขาติดต่อมาอีกทีคือวันอาทิตย์เย็นวันอาทิตย์
แล้วผมให้น้องบอมไทยรัฐประสานน้องครับ
ว่าตัวนี้มันมันเป็นยังไงแล้วทีนี้น้องก็บอกว่า หลานเนี่ย
โทรมาร้องไห้แล้ว ใจคอไม่ดีก็เลยประสานบอมอะน้องน้องไทยรัฐเนี่ย
อืมว่าถ้างั้นอะเดี๋ยวเราเอาสื่อเข้าไปช่วยดีฝ่าไหมครับ
ก็ก็ปรึกษากับไทยรัฐนี่แหละ ค่ะ เมื่อวานก็เลยลงลงพื้นที่กันวันจันทร์
ใช่ครับ อะผมไล่อย่างนี้นะฮะไทม์ไลน์นะครับน้องตุ๊กตา อายุสิบเจ็ดปี
ค่ะ นะฮะอยู่ที่บ้านที่จังหวัดชัยนาธอำเภอเมือง มีน้าสาวคือน้องกิ๊ก
เป็นผู้ปกครอง เพราะว่าคุณแม่เลิกกับคุณพ่อ ใช่ค่ะไม่สามารถที่จะดูแลแล้วก็
เลี้ยง คือที่เราไปแจ้งตำรวจบอกว่าเราไม่ใช่ผู้ปกครองไม่ใช่เหรอ ใช่ค่ะ
วันนี้วันนี้สพเมืองอะโทรมาว่าขอให้เจ้าทุกข์มาได้ไหม
เจ้าทุกข์คือใครคะเจ้าทุกข์คือแม่ของเด็กอะค่ะ
พอดีว่าไม่ได้นะคะแม่ของเด็กยังนั่งไม่ได้เลย
สิบนาทียังนั่งไม่ได้เลย คุณแม่ของน้องตุ๊กตาเนี่ยมีอาการ
ใช่ แต่เราก็บอกเขาแล้วนะ อ่าทางจิตประสาททางสมองใช่
เองไม่ได้ ใช่แต่เขาก็บอกว่ารอบสองว่าก็มีมีมี
อะไรพามาได้ไหมเพราะว่าจะได้เป็นเจ้าทุกข์หนูเลยบอกเนี่ยค่ะ
เป็นเจ้าทุกข์ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแล้วค่ะ คือตามขั้นตอนของตำรวจเขาก็คงจะมองว่า
ผู้ปกครองของเด็กคือคุณแม่ใช่ไหมแต่แต่ทีเนี้ยทางญาติทางน้าสาวเนี่ย
บอกแม่เขาไม่สามารถไปโรงพักได้หรอก แต่วันนี้ตำรวจบอกแล้วว่า ใช่ค่ะ
วันนี้ตำรวจโทรมาวันนี้ค่ะตั้งแต่วันที่ยี่สิบกับวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ให้
ท่านผู้ชมพบเห็นนะฮะ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเด็กอยู่ที่ไหนนะ วันศุกร์ที่ ใช่ค่ะ วันวันศุกร์วันศุกร์ที่ยี่สิบยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาตอนบ่าย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ มีเพื่อนของน้องตุ๊กตา ที่อยู่แถวบ้านนั่นแหละ
พาน้องตุ๊กตาไปหาผู้ชายคนหนึ่งค่ะ

ใช่ค่ะ หลังจากนั้นก็หายตัวไปเลย
เสาร์ที่ยี่สิบเอ็ด ก็ยังตามหาอยู่ แล้วกลางคืนเนี่ย ค่ะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยได้ตอนประมาณสี่โมงเช้าพยายามติดต่อหนู
ตอนสิบโมงเช้า ติดต่อมาหนึ่งครั้ง ใช่ค่ะสิบโมงเช้า ใช่ค่ะ
วันอาทิตย์ เริ่มไม่ได้เรื่องก็ยังไม่เจอก็เลยติดต่อ น้องกิ๊กก็เลยติด
ความจริงเราคุยกันแล้วค่ะคุยแล้วก็เขาก็จะมีทั้งเขาช่วยดำเนินการอีกทีหนึ่ง
คือเขาคุยตั้งแต่น้องหายคือวันศุกร์ ตั้งแต่วันศุกร์ ใช่ เรารวบรวมรวบรวมกันทั้งสองฝ่าย
แต่ว่าน้องพยายามหาหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่าง นะแล้วพอวันอาทิตย์เนี่ย ค่ะ
น้องบอกว่า เริ่มจากความดีคือน้องโทรมาร้องไห้ คือวันเสาร์ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องโทรมา
แล้วก็บอกว่ายังไงบ้างอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไล่อีกทีนึงเอางี้ก่อน ทำไมน้องตุ๊กตาถึงไปกับผู้ชายคนนั้น
ไปรู้จักกันได้ยังไง อ่าที่หนูฟังคร่าวจากเพื่อนแล้วก็น้องสาวนะคะ
เพื่อนบอกว่าตุ๊กตาได้มีปัญหากับทางบ้าน อืม ก็เลยไม่สบายใจแล้วก็ไปปรึกษา
แต่คืนนั้นน่ะวันที่คืนวันที่ก่อนจะหายวันที่สิบเก้าน่ะ หนูก็ได้มีการเข้ามากลางคืนทุกวัน
เขาจะเข้ามานอนกับหนูเล่นกับหนูคือเขาที่บ้านมีใครเยอะอ่ามีคุณแม่มีแม่เขามี
มีน้องมีหนูมีนักกิ๊กใช่ค่ะแล้วก็น้องตุ๊กตากับน้องสาวอีกคนนึงใช่
แล้วก็ตายายค่ะตากับยายเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็มีอาการทางทางจิตทางสมอง
ทางจิตใช่เพราะฉะนั้นเด็กก็จะคุยกับนักกิ๊กเนี่ยเป็นหลักมากกว่าใช่ทุกเรื่องค่ะเด็กจะปรึกษาหมด
คืนวันพฤหัสก่อนหายตัวไป อ่าได้เข้ามากอดมาหอมปกติค่ะไม่มีท่าทีว่าจะออกจากบ้าน
เพราะว่าหนูได้เข้าไปดูข้าวของเขาเขามีกระเป๋าก็ใบเดียวไปกับรองเท้าแตะคู่เดียวเอง
เสื้อผ้าไม่ได้เอาไปเลยค่ะ อ่าแล้ววันศุกร์ไปยังไงที่เพื่อนมารับไป ก็คงจะรีบไปเหมือนกับว่าเขาคงโทรมาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวให้เมาของนะ
เดี๋ยวไป อ่า มัน มีการ อ่า ค่ะค่ะแล้วแล้วผู้ชายคน นี้เขา ไปรู้จักกันได้ยังไงรู้จัก อ่า เออยังไงเขารู้จักกันได้ยังไง คือพี่อุ๋ยจะบอกว่า น้องเนี่ย ไอ้ผู้ชายไอ้ไอ้ไอ้ เปรตเนี่ย มันปลอมเฟซบุ๊ก
เอาหน้าผู้ชายหนุ่มอะมาคุยกับน้อง ใช่ ใช่ค่ะ แบบไม่ตรงปกอะนะ ทุกผู้ชมครับอันนี้คือคนที่ถูกแอบอ้างเอาภาพมาใช้นะฮะ
คนที่พาน้องตุ๊กตาไปเนี่ยใช้ภาพนี้ในเฟซบุ๊กนะก็คุยกับน้องเขาคุยกันนานไหมเขารู้จักกันนานไหมเขาคุย
เห็นเพื่อนบอกว่ายังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ ไม่ถึงเดือนเหรอ คร่าวก็น่าจะไม่ถึงครึ่งเดือนด้วยมั้ง เพราะว่า
แล้ววันวันวันศุกร์ที่ยี่สิบเนี่ย เขาบอกเขาบอกว่ายังไงเพื่อนถึงพาน้องตุ๊กตา ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปส่งให้ให้ผู้ชายคนนี้ซึ่งซึ่งไม่ใช่ภาพนี้นะฮะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูภาพภาพของผู้ชายที่พาน้องไปหน่อยนะฮะคนนี้เป็นคนที่ถูกใช้ภาพมาปลอมนี่คือคนนี้ ค่ะที่เราสงสัย
วันศุกร์ที่ยี่สิบตอนบ่ายๆเนี่ย เพื่อนผู้หญิงของน้องตุ๊กตาขี่รถมารับ แล้วก็พาไปส่งให้กับผู้ชายคนนี้ ค่ะ
ถ้าท่านคิดว่าไม่ใช่ท่านนะฮะถ้าดูอยู่ติดต่อมาด่วนนะฮะ ค่ะ ใช่ไหมหมอปลาหรือว่ายังไง
คือเช็คทุกอย่างพี่คนนี้แหละครับ เพราะว่ามันตรงทุกอย่าง แล้วคนนี้ใช้เฟซบุ๊กปลอมมาประมาณสิบกว่าเฟซบุ๊กมันตรงข้อมูล
ใช้มือถือคนอื่นโทรมาประมาณสี่ห้าเบอร์ สิบกว่าเฟซบุ๊กนี่เป็นภาพภาพคนอื่นหมดเลย
ภาพคนอื่นแล้วจะเป็นเด็ก จะเป็นเด็กผู้หญิงประมาณสิบห้าสิบหกสิบเจ็ด เสียส่วนใหญ่ แล้วอ่าผู้ชายคนเนี้ย
ลักษณะเนี่ยพี่ พอเราลงพื้นที่ไป โกงเขาไปทั่วหมดเลยพี่
ไปอยู่หอพักเนี่ยไม่เกินเดือนสองเดือนออกแต่ไม่เคยจ่ายเงินหอ
เมื่อวานเราก็ไปตามหาหอที่เขาอยู่ทีแรก

มีจิตวิทยาในการพูดเนี่ยค่อนข้างเก่ง

ที่ว่าไปที่สมุทรปราการก็ก็เป็นบ้านที่เขาเคยอยู่

ซึ่งก็ไม่เจอตัวเหมือนกัน ครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอพักครู่เดียวช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวให้นักกิ๊กนักกิ๊กกับ ไม่เจอเขาย้ายออกไปประมาณเดือนต่อฝ่า
หมอปลาเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าผู้ชายคนนี้ คุยกับน้องตุ๊กตาว่ายังไง แล้ว พี่มา นิดหนึ่งที่น้องเพื่อนของเด็กคนนั้นไปส่งอะเขาบอกว่าเขาจะจ้างให้น้องห้าร้อยบาทเพื่อไปส่งเด็กคนนี้ให้กับ เขาแต่ถึงเวลาเขาโอนมาให้แค่ร้อยเดียว อืม อ่า อ่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าหน่อยว่าเขาใช้กลวิธียังไงในการ

ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าตอนไปเจอก็ต้องรู้แล้วว่าไม่ตรงปก
ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่คนที่ไม่ใช่คนที่เราเห็นในเฟซบุ๊คที่ว่าคุยกันอยู่
เดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับท่านผู้ชมครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับน้องตุ๊กตาเป็นเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีนะครับ
น้อง ไม่ได้เรียนต่อนะฮะเรียนถึงมสามแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่บ้านนะครับ
ก็ถูกล่อลวงออกไปแล้วก็หายไปสี่วันแล้วนะครับ
โดยผู้ชายที่รู้จักกันทาง เฟซบุ๊ก นะฮะเดี๋ยวให้นักกิ๊กนะฮะ
ซึ่งดูแลน้องตุ๊กตาหน่อยนะครับเล่าให้ฟังหน่อยว่าเอาล่ะ
ตุ๊กตาไปรู้จักกับผู้ชายคนนี้ทางเฟซบุ๊กถ้าตามที่เพื่อนน้องเล่าให้ฟังเนี่ย
แค่เดือนเดียวเกือบไม่ถึงเดือนไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำ
แล้ววันนั้นน่ะ มันเกิดอะไรขึ้นแล้วน้องไปกับเขาได้ยังไงฮะ
หนูคาดว่าผู้ชายคนนี้น่าจะมีเทคนิคการพูดนะ
เพราะว่าเด็กเนี่ยเขาจะในเคสนี้เขาจะมุ่งไปที่เด็กที่อาจจะมีความที่อยากได้
หรือว่าอาจจะมีความรู้เท่าไม่ถึงการหรืออาจจะมีปัญหาครอบครัวค่ะ
ยังไงฮะเอาคือเพื่อนเขามารับยังไงเขาเขาติดต่อกันยังไง
แล้วเขาถึงถึงเพื่อนของน้องตุ๊กตาถึงมารับน้องตุ๊กตาออกจากบ้านไปได้มันมันยังไง
ในที่คร่าวเนี่ยเหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้พูดว่าเดี๋ยวจะให้ของของมีค่านะคะคือโทรศัพท์
ตาก็เลยเผลอพูดกับน้องสาวอะค่ะว่าเดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์มาให้
โทรศัพท์อะไร อ่าไอโฟนค่ะสองเครื่อง
ผู้ชายคนนี้บอกถ้าเกิดไปหาเขาเขาใช้ไอโฟนสองเครื่อง
ใช่ค่ะเพราะว่าพอดีเขาพูดกับน้องไงคะถึงรู้ว่าว่าให้
น้องเลยบอกว่าไม่เอาเอามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งยังไม่มีใครรู้นะคะว่าตุ๊กตาจะไปเอาอะค่ะ
วันนั้นหนูก็เลยกลับมาบ้านวันที่ยี่สิบก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าออกไปแล้วหายไปเลยค่ะ
โดยมีเพื่อนน้องตุ๊กตาขี่จักรยานยนต์มารับไป
ใช่ค่ะเพื่อนเขาเล่าให้ฟังว่ายังไงบ้างเพื่อน
บอกว่าผู้ชายคนนี้จะให้จะให้ค่าน้ำมันนะห้าร้อยเพื่อที่จะให้ตุ๊กตามาเจอกันที่จุดนัดพบค่ะ
แสดงว่าผู้ชายคนนี้ก็คุยกับเพื่อนก็รู้จักกับเพื่อนน้องตุ๊กตาเหรอ
รู้จักผ่านกันค่ะรู้จักผ่านกับตุ๊กตา
เป็นเพื่อนในเฟสกันใช่เพราะว่าเพื่อนคนนี้ก็เป็นรุ่นสมัยเรียนด้วยกัน
เขาก็ไม่ได้เรียนเหมือนกันแล้วก็เหมือนกับว่างแล้วก็ปรึกษากันอะไรประมาณนี้ค่ะ
เพื่อนน้องตุ๊กตาบอกว่าผู้ชายคนนี้ติดต่อมาบอกว่าถ้าเกิดไปรับน้องตุ๊กตามาหาเขา ค่ะ
จะให้ค่าพาน้องตุ๊กตามาหาเขาเนี่ยห้าร้อยบาท ค่าน้ำมัน ค่าน้ำมันนะคะของเขา ใช่
ก็มารับน้องตุ๊กตาก็ไปด้วย อ่า ค่ะ ก็ไป ก็นัดกันไปค่ะเด็กเด็ก
หนูไปถามชาวบ้านเองนะคะ เขาบอกว่ามีเด็กมานั่งรอจริงค่ะ ครับ
ที่สี่แยกอินบุรีอืมสองคนมาช่วงประมาณสักบ่ายสามโมงกว่าแล้วล่ะ
แล้วจะมีผู้ชายเนี่ยขับขับเวฟร้อยยี่ห้าสีเขียวคาดว่านะคะอืม
มารับไป มามาจอดสักพักนึงประมาณสิบนาทีคุยกันแล้วตุ๊กตาเนี่ย
มีท่าทีว่าให้เพื่อนไปด้วยแต่เพื่อนอะไม่ได้ไป
เพราะว่าเหมือนกับว่าผู้ชายเนี่ยจะให้ไปเอาของใกล้ใกล้
อันนี้คือเพื่อนเขาเล่าให้ฟังใช่ค่ะคราวนี้เพื่อนก็เลยรอนาน
แล้วก็คงไม่เห็นก็เลยรีบกลับก่อนเพราะว่ามันจะหกโมงเย็นแล้วค่ะ
บอกไปแป๊บเดียวไม่มาสักที ค่ะก็เลยถามคนแถวนั้นว่าได้เห็น
จักรยานยนต์เลี้ยวมากลับมาไหมจากจากทางไปสิงห์บุรีอะค่ะ
เขาบอกไม่มีใครกลับมาเลยค่ะก็คือเอาไปเลย
แล้วก็หายไปเลย ใช่ค่ะ โอ้โห
คือน่ากลัวมากนะคะเขาใช้เขาปลอมเฟซบุ๊คเพื่อ
เพื่อหลอกเด็กในเคสหลายเคสเหมือนกันค่ะ เหรอหมอปลา ใช่พี่
เราเราเราสืบจนรู้แล้วว่าผู้ชายคนนี้ซึ่งคนนี้ก็คือคนที่ถูกเอาภาพไปใช้ปลอมนะ
คนนี้เป็นคนที่เขาแจ้งความว่าไปเอาภรรยาเขาไปอีกก่อนหน้านี้
เมื่อวันที่สิบสามธันวาปีที่แล้ว
แล้วเขาเอาภาพภาพเนี้ยไปขึ้นหน้าเฟซบุ๊คเขา โอ้โหตายแล้ว
หลอกหลอกหลายกรณีเหลือเกินแล้วทำไมวันนั้นคิดว่าทำไมน้องตุ๊กตาถึงไปด้วย
ถ้าเกิดว่าไปเจอแล้วมันไม่ใช่อะค่ะคนนี้ไม่ใช่อะ
มันเจอหน้ากันแล้ว แต่ชาวบ้านบอกมอเตอร์ไซค์สีเขียว
นี่มันหรือว่าอันนี้เขายืนอยู่เป็นมอเตอร์ไซค์ใครไม่รู้
อันนี้หนูแค่ได้ภาพมาค่ะ อ๋อแค่ได้ภาพมาไม่ใช่ภาพในวันนั้นนะ
ค่ะไม่ใช่ค่ะแต่ทีเนี้ยในเมื่อไม่ใช่คนนี้
หมอปลาคิดว่าทำไมน้องเขาถึงไปด้วยอะ คือมีการตกลงว่าจะให้โทรศัพท์
ไอโฟนพี่ แล้วอ่าไอ้ผู้ชายคนเนี้ยพี่นะ เอ่ อืม
พฤติกรรมมาเนี่ยพฤติกรรมที่เราไปดูเนี่ยมีผู้หญิงเยอะมากนะ
เด็กหลายคนมากแต่ก็งงว่าทำไมถึงไม่ไปแจ้งความ
งงอันนี้พี่เรางงเพราะเรากลัวเหมือนกันเพราะเมื่อคืนที่น้องโทรมาเนี่ย
เราพยายามถามแต่เด็กไม่บอกอืมและที่สำคัญที่มันพีคกว่านั้นอะ
ไอ้เบอร์โทรของผู้ชายคนนี้ไอ้ที่มันโพสต์อันเนี้ยมันโพสต์เหมือนบุคคลหวังดีนะ
แล้วไอ้เนี่ยโทรไป พอโทรไปแล้วเนี่ยมันเป็นเบอร์ไอ้คนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวคน
คนนี้ค่ะอันนี้แน่นอนนะว่าว่าคือคือคนที่พาน้องตุ๊กตาไปชัวร์ไหม
ชัวร์พี่ ชัวร์นะ เดี๋ยวผิดคนขึ้นมานี่ยุ่งนะ มันโพสอะไร
แล้วเขาโพสต์เรื่องน้องน้องตุ๊กตาเหรอ เฟสเฟสอันนั้นน่ะคือเขาถ่ายรูปคู่กับเมียค่ะ อืม
คนในเฟสที่คุยกับหลานเนี่ยมันใช้ภาพนี้เหมือนกันเราก็คิดว่าคนนี้ที่เราจะขอเบอร์เขาเนี่ยคือเขามีประเด็นคนเดียวกับเราแล้ว
เพราะว่าไอ้คนนี้คาดว่าน่าจะพาหลานเราไปอืม
เพราะว่ารูปบนเฟสมันเป็นวัยรุ่นค่ะอืม
รูปที่เขาโพสต์ตามหาก็เป็นวัยรุ่นเหมือนกันอืม
เราก็เลยโทรไปเบอร์เขาสรุปเขาโทรไปสี่ห้าสายตัดสายทิ้งทุกสาย
แล้วก็ปิดเครื่องยันวันนี้เลยค่ะหนูก็เลยเอาเบอร์เนี้ยไปขึ้นในไลน์
เพราะว่าเราก็คิดนะว่าเขาคงไม่รับหรอกเพราะกลัวพวกคอร์เซนเตอร์เราก็เลยจะไป
ไปขอคุยในไลน์สรุปพอหนูเอาไปขึ้นปุ๊บมันมีรูปหลานหนูอยู่ในไลน์เขา
เป็นเบอร์เขาค่ะอ๋อเหรอใช่ค่ะมันพีคหนูถึงสืบได้เนี่ยค่ะ
เพราะถ้าเกิดไม่เกี่ยวพันกันเนี่ยใช่แล้วจะมีรูปของน้องตุ๊กตาไปอยู่ในไลน์เขาได้ยังไง
ใช่พี่และที่หนักอะเมื่อวันอาทิตย์เขาโทรมาข่มขู่ทางนี้
ไม่ให้ทางเนี้ยไปแจ้งความพี่ ผู้ชายคนที่พาน้องตุ๊กตาไปเหรอ
เขาบอกว่าเขาเป็นผู้ชายหวังดีเขาพูดว่าเป็นคนที่หวังดี
โทรมาทางไหนโทรมาทางโทรศัพท์ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ คุยกับน้อง ว่ายังไง ใช่ ใช่ค่ะ
บอกว่าตุ๊กตาตอนนี้ไม่ได้อยู่กับเขาหรอกไปอยู่ที่กำแพงเพชรแล้วล่ะ
ไปอยู่บ้านเพื่อนแล้วหนูถามว่าบ้านเพื่อนมีมีผู้ปกครองไหมคะ
กลัวไหมคะคดีนี้มันมันปกปิดมันมันแบบเหมือนกักขังนวงเหนียวนะคะ
เขาบอกไม่รู้ติดต่อไม่ได้ติดต่อไม่ได้แล้วตุ๊กตาติดต่อพี่ได้คนเดียวเหรอ
รู้ก็ทั้งหลานหนูไม่ได้เอาหัวชาร์จไปเหรออืมไม่มีเสื้อผ้าไปเนี่ย
เขาเลยบอกว่าผมเป็นผู้หวังดีนะคุณอยู่เฉย
เด็กอะมันมันหนีตามมามันหนีมาหาเองคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะฟ้องผม
ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแจ้งความเพราะผมมีเพื่อนเป็นอายการ
ข้อนี้คุณอะโดนฟ้องกลับได้นะ หนูก็เลยบอกว่าไม่มีสิทธิ์ตรงไหนคะ
ผู้ปกครองปกปิดหลานไม่ให้หลานติดต่อกลับบ้านเนี่ย
คุณมีข้อหาที่จะกักขังนุ่งเหนียวแล้วนะคะ
เขาเขาบอกผมก็ไม่ได้เอาไปนะครับแต่คุณอะพยายามอย่าไปแจ้งความ
แล้วก็อย่าพยายามที่จะตามหาเพราะคุณจะไม่เจอหลานคุณแน่

คือถ้ามีเพื่อนแล้วมีความรู้ทางกฎหมายเขาจะไม่พูดอย่างนี้นะฮะ
เพราะเด็กอายุยังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยค่ะ
นี่เพิ่งสิบเจ็ดนะยังไม่สิบแปดนะยังไม่พ้นสิบแปดเลย
ต่อให้ยอมหรือไม่ยอมเนี่ย ก็พาเขาไปจากผู้ปกครองไม่ได้นะฮะ ใช่
ใช่ใช่ แล้วน้องเขาหายไปเนี่ยความจริงเนี่ย
คือการการแจ้งความอะไรต่างบางท่านส่งข้อมูลมาบอกว่า
ความจริงแล้วไม่ต้องรอยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวนี้ก็สามารถแจ้งได้เลยด้วยซ้ำ
หนูก็รู้นะคะอืมเพราะว่าเราเป็นห่วงเด็กค่ะ
นี่เขาก็รีบไปแจ้งเลย ใช่ค่ะไปแจ้งสิคะ
มันไม่ได้เด็กหายแล้วกลับมาเองนะคะมันจะเป็นตายร้ายดียังไงอะคะ
เพราะเราไม่รู้เราไม่สามารถรู้ได้ว่าเขาพาไปปู้ยี่ปู้ยำแบบไหน
เราคิดไปต่างนานานะคะในการเป็นญาติเนี่ย
น้องตุ๊กตาโทรมาหาน้ากิ๊กสองครั้ง ครั้งแรกคือช่วงเช้าวันเสาร์ ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ
น้องว่ายังไงมีอาการที่สะอึกค่ะสะอึกคือน่าจะร้องไห้มาแล้ว
เพราะเขาโทรไปหาน้องแค่สองนาทีอืมน้องเขาก็ไม่สบายใจเหมือนกัน
เพราะร้องไห้มาแล้ว ไปหาน้องสาวที่บ้านใช่แล้ว
ไม่ได้คุยกันนะหรือคุยกัน คุยกับน้องสาวเขาก่อน อ่าคุยกับน้องก่อน
ใช่ค่ะแล้วก็คุยแค่สองนาทีก็ตัดไปแต่โทรมาหาหนูว่าหกนาที
แล้วโทรมาหาน้าอีกรอบนึง อ่าค่ะ คือมันเขาพูดว่า
อย่าพยายามตามหาหนู อย่าพยายามตามหาหนูพูดอยู่สองหน
แล้วก็เดี๋ยวหนูจะกลับเองหนูก็ถามว่าทำไมเสียงอะ
มันเหมือนอยู่ในห้องน้ำเสียงสะท้อนแล้วสะอึก
พูดไม่รู้เรื่องร้องไห้เอาแต่ร้องไห้สะอึกสะอื้น
ความคิดหนูมันคิดได้ต่างต่างนานานะคะหนูกลัวว่าเขาจะกระทำชำเลา
แล้วเด็กรับไม่ได้ แล้วมีการที่อายทั้งบ้าน
ก็จะไม่อยากจะกลับมาแล้วก็อาจจะฆ่าตัวตายก็ได้นะคะ
คือเราคิดได้นะคะคือความเป็นห่วงอะหนูไปสพเมืองชัยนาธในสองวัน
ซึ่งหนูไม่มีเวลาที่จะข้ามไปเขตสพที่เกิดเหตุได้ค่ะ
เพราะว่าหนูว่าไม่มีรถนะคะ จุดที่เขามารับส่งกัน
ใช่ค่ะต้องต้องนั่งรถไปเกือบสี่สิบสี่สิบกิโลเลยมั้ง
ประมาณนั้น ใช่ซึ่งหนูไม่มีรถยนต์นะคะ
หนูต้องต้องทำแบบนี้ถูกต้องไหมคะหนูอยากถามค่ะ
ทุกคนเนี่ยถ้าหลานหายถูกต้องไหมคะ
ที่จะต้องแจ้งสพใกล้ใกล้เคียงกันจะไม่มีวอลเหรอคะ
ประสานงานไม่ได้เหรอคะ สุดท้ายกว่าที่จะไปติดต่อสภ.อินบุรี
จุดที่ว่าเขามารับเด็กไปจริงเนี่ยก็ต้องรอหมอปลาใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะวันอาทิตย์หนูไปต้องต้องไปเดินเดินเรื่องก่อน
เพราะอย่างไรเราต้องต้องติดต่อกันใช่ค่ะ แล้วหมอปลาก็มามาอีกรอบหนึ่ง
ใช่ หมอปลา วันจันทร์คือพี่มันแปลกตรงที่ว่า
เขาไปแจ้งตั้งแต่วันศุกร์เขาก็ไม่มีการติดต่อน้องนะ
ยังยังไม่ติดต่อยังไม่แนะนำ ข่าวไป
โทรศัพท์มาหาเขาได้พี่แปลกไหม หรือว่าต้องให้เป็นข่าวก่อน
พูดตามความจริงค่ะไม่ไม่มีใครพูดเพิ่มเติมหรอกค่ะ
เพราะว่าวันที่ยี่สิบไปก็แล้วเช้าวันที่นี้ก็ไปก็แล้ว
ควรแนะนำไหมคะว่าไปศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งอะค่ะ
ติดต่อคนหายพอดีว่ามีพี่พี่หวังดีคนนึงที่เป็นตำรวจโทรมาหาหนูค่ะ
ครับผ่านญาติเขาบอกน้องไปแจ้งศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งก่อนนะ
เพราะว่ามันจะได้ประสานไว้ก่อนพอดีศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งที่ชายนาฏเขาทำงานดีค่ะ
เขาก็ยังประสานให้อ่าทีนี้ตกวันอาทิตย์อะค่ะอืม
หนูได้ไปที่สพอินบุรีต้องต้องขอบคุณนะคะ
มีมีตำรวจท่านหนึ่งเขาช่วยเหลือได้กระจ่างมากค่ะอืม
เดี๋ยวผมเอาตรงนี้ก่อนค่ะอ่าพอวันเสาร์เช้าน้องตุ๊กตาโทรมาค่ะ
หาน้องสาวกับหานักกิ๊ก บอกเดี๋ยวกลับเองไม่ต้องตามหาหรอก ค่ะ
มีอาการลักษณะเหมือนร้องไห้ร้องไห้อยู่ในห้องน้ำนะ
แล้วก็กลางคืนวันอาทิตย์ค่ะ
ผู้ชายคนนั้นที่มีการโทรมาใช่ไหมที่เมื่อกี้เล่าให้ฟัง
หมอปลามาช่วยตามหาเมื่อวานทั้งวัน
ครับ เดี๋ยวผมขอขอให้เล่าตรงนี้ก่อน
ค่ะเมื่อคืนหลังจากเป็นข่าวไป
ไทยรัฐนิวโชว์ผมก็เสนอข่าวเรื่องนี้ ใช่ค่ะ

คลิปเสียงไว้ คุยกันยาวไหม อ่าเขาไม่ได้โทรนะคะเขาใช้วิธีการพิมพ์ค่ะ
พิมพ์บอกว่า ใช่ใช่ใช่ค่ะ พิมพ์มาก่อนค่ะ ไม่แล้วโทรไงที่โทร ทีแรกพิมพ์มาก่อน
เพื่อและหนูโทรกลับไปประมาณสักสามสี่สายถึงถึงจะรับทีแรกพิมพ์มาว่ายังไง
พิมพ์มาว่าเดี๋ยวหนูจะกลับวันพุธ อืม ใช่ ไม่ใช่ค่ะแล้วเราจะรอไหว
วันพุธหนูก็เลยลองโทรไปแล้วหมอปลาเนี่ยเขาเขาให้อัดคลิป
ก็เหมือนที่เราฟังในตอนแรก เป็นยังไงคราวนี้คราวนี้หลานเป็นยังไง ใช่ค่ะ
ก็ไม่ยอมบอกอยู่ดีค่ะ เหมือนเหมือนเขาจะคิดคิดคำตอบก่อนที่จะพูด
มันเหมือนคนอยู่ข้างเขาพี่แล้วสักพักพอเขาวางไป
แฟนผมก็ พิมพ์ไปหาเขาว่าเรารู้แล้วว่าไม่ใช่หลานแล้วตอนนี้
เรา รู้แล้วว่า ตอนที่อ่านทีหลังเนี่ยน่าจะเป็นไอ้ผู้ชายคนนั้นน่าจะมีคนดู
ก็ไลน์ไปว่าเอาเด็กมาคืน ไม่งั้นเราเอาเรื่องหนึ่งหนึ่งสองสาม
สักพักมันก็หายไปเลยพี่ พอเรา รู้แล้วตอนที่มันอยู่ด้วยกันอะ หาย ไป
คือผู้ชายคนนี้อยู่ข้างน้อง น้องพยายามจะไม่ร้องแต่ทุกครั้ง

จะพยายามเข้มแข็งว่าน้องสบายดีแต่ไม่ใช่ ค่ะ ค่ะ มันมีคำหนึ่งที่
ที่เด็กบอกมาว่าอะไรนะหนูหลงผิดไปแล้วหนูเดินทางผิดไปแล้ว ใช่ค่ะ
เขารู้สึกผิดกับหนูค่ะ ซึ่งผู้ชายคนนี้ไม่รู้พูดอะไรกับเขา
ถ้าเขาเป็นผู้หวังดีจริงเขาควรติดต่อญาตินะคะ
ว่าไม่ได้กระทำชำลาวเด็กทำไมคุณพยายามที่จะปิดเครื่องหนีทุกเบอร์เลยค่ะ
ทำไมต้องทำให้เหมือนตัวเองหายออกไปจากจากสังคมเลยอะ
เหมือนกับเขาไม่ได้พยายามที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจที่เราโทรไปเลยค่ะ
และเป็นเบอร์ของเขาด้วยค่ะจนตามสืบกับหมอปลาได้รู้ว่า
เขามีห้องพักเก่าอยู่ที่นึงซึ่งคนแถวนั้นก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
คนนี้เนี่ยร้าย คือคนไม่ดีเลย แล้ววันนี้เราก็ไปเจอกับพี่สาวเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ พี่สาวเขาด่าเละเลยพี่เขาไม่เอาไอ้คนนี้ พี่สาวของผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้เขาไม่เอาเลยพี่เพราะแม้กระทั่งบ้านพี่สาวเขาเองเนี่ย
เขายังไปเข้าไปขโมยของเลยพี่เขาไม่เอานะพี่เขาไม่เอาเลยนะไอ้น้องคนนี้
ที่ว่าไปตามที่สมุทรปราการใช่ไหม ที่ว่าได้เบาะแสมา ใช่ครับเขาไม่เอาครับ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่กลับมานะฮะ เรื่องของน้องตุ๊กตาคือณวันนี้เนี่ย
น้าสาวเป็นห่วงมากนะฮะ เพราะก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไง ใช่
เป็นตายร้ายดียังไงค่ะโทรกันล่าสุดก็คือเมื่อคืนใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็ยังไม่รู้ด้วยเนี่ยผ่านมาจะทั้งวันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวสักครู่กลับมานะครับเดี๋ยวมาตามความคืบหน้าล่าสุดกันครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับเบาะแสหนึ่งที่ทาง น้าสาวของน้องตุ๊กตาได้มาเนี่ย
ก็คือชื่อนามสกุลของคนที่โอนเงินให้กับเพื่อนของน้องตุ๊กตา ใช่ค่ะ
ที่บอกว่าถ้าพาน้องตุ๊กตาไปส่งให้เขาเนี่ยนะเดี๋ยวจะให้ห้าร้อย

มันก็มีชื่อมีนามสกุลอยู่ชื่อนพดลนะ ค่ะ
หมอปลาบอกไปไล่ละ ตรงกับภาพนั้นเลย ใช่ครับพี่
คนนั้นเลย คือเราไล่เฟซบุ๊กทุกอย่างพี่ว่า
ใครเป็นเพื่อนกับเขาเขาเป็นเพื่อนกับใครเขาอยู่ตรงไหน
คือเราไล่ทางเฟซบุ๊กไล่ทางทางโซเชียลเนี่ย อืม
ถึงเชื่อเลยว่าไอ้คนนี้แหละครับ
แม้ทั้งสลิปเงินที่โอนนะพี่ก็คือจากคนนี้แหละครับ

และไอ้พฤติกรรมที่เราไปสอบถามคนที่เคย
รู้จักเขาคนที่เคยร่วมงานกับเขา
เจ้าของห้องพักก็คือพฤติกรรมไอ้เปรตตัวนี้เลยครับ
ซึ่งนักกิ๊กเชื่อว่านี่คือผู้หวังดีนั่นแหละ
ที่มีเบอร์โทรแล้วได้เบอร์โทรมาแล้วโทรมาหา
โทรมาขู่เราโทรมาขู่ค่ะพอ
เอาเบอร์นี้ไปแอดไลน์
เฮ้ยถ้าเป็นผู้หวังดีแล้วมันขึ้นรูป
หลานสาวคือน้องตุ๊กตาได้ยังไง
เบอร์นั้นน่ะหนูไปไป add ไลน์น่ะคือโทร ไม่ติดละอืม
พอรุ่งอีกวันอะใช้อีกเบอร์หนึ่งโทรมา ใช้เบอร์อื่นโทรมา
แต่เพราะเอิญว่าเป็นบุคคลคนเดียวกันนั่นแหละค่ะ
หมอปลาตอนที่ได้รับแจ้งรับขอความช่วยเหลือจากทาง

ใช้วิธีการยังไงในการที่จะพยายามตามหาเด็ก
คือพี่เราก็ต้องคุยกันตลอดเวลาเลย

เมื่อคืนเขายังดูว่ามันมี
ไปเรื่อยพี่แต่บางอันก็ไม่มีการเคลื่อนไหว แต่พฤติกรรมของคนนี้นะ อืม ค่ะ
มันก็จะแต่งตัวแบบชุดซาเลียพี่ว่า ปกป้องนายวันนี้ไปไปกับนายเพื่อเอาไปหลอก
ล่อผู้หญิงแล้วจะมันมีคู่มาอีกอีกตัวหนึ่งต้องเรียกต้องเรียกเป็นตัวพวกเนี้ย ที่เอาไว้หลอกคน
แล้วบางทีบางทีก็โพสต์รูปปืนอ่า เอาไว้ข่มขู่เหยื่อเหยื่อที่มันทำไปแล้ว
ทำไมวันนั้นน้องเขาถึงไปด้วยเห็นเห็นนักกิ๊กบอกคิดว่าหลานเนี่ย
ไม่น่าจะตั้งใจไปเพราะแทบไม่ได้เอาเสื้อผ้าอะไรไป
มีค่ะเขาเขาทำงานบ้านปกติค่ะแล้วก็ยังเข้าไปเล่นในห้องอยู่
ซึ่งแค่เอาคว้าแค่กระเป๋าไปอย่างเดียวกระเป๋าเล็กเล็กอะค่ะ
สีสีดำ กระเป๋าใส่โทรศัพท์อะค่ะแค่นั้นเอง ใส่รองเท้าแตะ
ใส่รองเท้าแตะใส่กางเกงช้างค่ะ ที่ชาร์จอะไรก็ไม่ได้เอาไป
อ่าเอาแค่สายชาร์จไปหัวชาร์จไม่ได้เอาไปค่ะ
พอดีว่าเขาใช้กับน้อง ไม่เหมือนคนเตรียมตัวจะหนีออกจากบ้าน
ไม่ค่ะเสื้อผ้าครบทุกชิ้นค่ะอยู่บ้าน
อาจจะเป็นอย่างที่เพื่อนน้องเขาบอกว่าผู้ชายคนนั้นบอกไปแป๊บเดียว
ครับค่ะคาดว่า เพื่อจะไปเอาไอโฟนสองเครื่องที่บอก
ถ้ามาหาแล้วจะให้ ค่ะเขามีเทคนิคการพูดค่ะ
ถ้าถ้าจากน้ำเสียงที่เขาโทรมาคล้ายคล้ายคมขู่หนูเนี่ย
เขาจะมีจิตวิทยาในการคุยกับเราเหรอใช่
ในการเข้าใจเด็กสอนเด็กอยู่กับสังคมกับเด็กยังไง
ซึ่งหนูถามเขาว่าพี่รู้ได้ยังไงคะว่าทางบ้านหนูเป็นยังไง
เขาบอกในผมเนี่ยเป็นเจ้าของเฟสที่ได้คุยกับน้องนะ
เขาบอกว่าผมอะได้ฟังเสียงที่ทางครอบครัวเนี่ย
บ่นได้บ่นกับหลานมาบ้างก็เลยเข้าใจว่าเด็กเนี่ย
มันอาจจะไม่ชอบอยู่แบบนี้หนูเลยถามว่าพี่รู้ได้ยังไงคะ
คนในบ้านเขาคุยกันนะคะพี่ผู้หวังดีก็ไม่ควรที่จะพาตัวเด็กออกจากบ้านไหมคะ
คือจะชอบหรือไม่ชอบอยู่บ้านเนี่ย
คุณก็ไม่มีสิทธิ์มาเอาลูกหลานเข้าไปเขายังไม่บรรลุนิติภาวะนะ
เขาบอกเขาเขาฟังค่ะเขาฟังเวลาหลานหลานอยู่กับหนู
แล้วเขาเปิดโฟนน่าจะคาสายกันอะ
ก็เห็นหนูคุยสอนหลานอะไรประมาณเนี้ยเขาบอกว่าเด็กอะอย่าไปสอน
เข้าใจในเด็กไหมบางทีเด็กก็ไม่อยากอยู่บ้าน
หนูก็เลยบอกพี่ผู้หวังดีอะพี่จะให้เด็กหนีออกจากบ้านเหรอ
คุณจะปกปิดสถานะเด็กเหรอว่าคุณจะกักขังนุ่งเหนียวเหรอ
ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้เป็นคนพาไปแต่รู้หมดเลยค่ะ
รู้บ้านหนูคุยกันยังไงคุยกับเด็กแบบไหนพยายามจะโน้มน้าวให้เราแบบว่า
คุณปล่อยไปเถอะเด็กมันสเลิกสนุกเดี๋ยวมันก็กลับเอง
แต่หลานหนูโทรมาร้องไห้นะคะ
เมื่อคืนเขายังบอกว่าหนูเลือกทางผิดเลยค่ะ
เขาไม่ยอมพูดพาดพิงถึงบุคคลที่สามเลยค่ะเมื่อคืนหนูนั่งฟังกับหมอปลากับพี่น้ำฟ้า
เพราะเขาอยู่ด้วยกันเขาไม่กล้าพูดหรอก
เพราะว่าถ้าว่าไอ้เปรตเนี่ยมึงดูอยู่นะ
ฝากนะฝากถึงคนที่เห็นนะ
น้องคนนี้หรือผู้ชายคนนี้
ไอ้นพดลเนี่ยหรือเรียกชื่อว่าไอ้ไอ้ไข่เนี่ย

ผมไม่รู้ว่าถ้าเรายังจับตัวคนเหล่านี้ไม่ได้เนี่ย
มันจะไปหลอกลูกหลอกหลานเราอีกเท่าไร
แต่ถ้าไอ้คนที่มาหลอกไป
แล้วผู้ปกครองเขาไปแจ้งตำรวจ
อย่างอินบุรีหรือสมุทรการไม่มีปัญหา
แต่ถ้าไปแจ้งชัยนาฏก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเหมือนกัน

เรื่องการประสานใช่ไหม อ่าหนูคาด

น่าจะทำงานกันแบบสายลับค่ะ

ถ้ามันฝากฝากบอกอะไรถึงมันบ้างเนี่ย

แต่กูก็จะพลิกแผ่นดินล่ามึงเหมือนกัน
เพราะกูก็ยังเป็นห่วงลูกหลาน
ที่จะตกเป็นเหยื่อของมึง

หรือหลานหนูได้ดูอยู่เนี่ย

มันทำให้เด็กเยาวชนเนี่ยได้ขาดอนาคต

มันทำให้เขาแตกแยกกันครอบครัว

ทางบ้านเนี่ยจริงใจกับเขาที่สุดค่ะ

ใช่ แล้วมีเด็กหลายคนด้วยที่ตกเป็นเหยื่อที่หมอปลาบอก

แต่ละเด็กเนี่ยรู้แล้วว่าเด็กชุดนี้

เพราะอ่าพอเราได้คุยกับ

บางครั้งเนี่ยเอาเด็กมาเนี่ยแล้วจะมีพวกมันเนี่ย
วนเวียนไปวนเวียนมาเขายังคิดว่า

มาทำไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่าด้วย

ในการบอกกับท่านผู้ชมเผื่อใครพบเห็นนะฮะ

หวังว่าจะเจอน้องเร็วแล้วก็กลับมาอย่างปลอดภัยที่สุดนะฮะ

เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง